คุณผู้ชมฮะพาไปที่จังหวัดระยองกันบ้างไปดูกับอาสาสมัครกู้ภัย
ใจดีที่รับส่งฟรีทั่วประเทศ
ส่งอะไร ส่งศพฟรีไปเลย ส่งอะไรอะ

ไปทำข่าวนั่นเหรอ ใช่ใช่ไปดูไงไปดู
นี่แหละเดี๋ยวจะเล่าข่าวนี้ให้ฟังคือเป็นเรื่องดีๆจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่สำนักงานโครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศอยู่แถวริมถนนตัดใหม่สายบุรพาพัฒน์ตำบลบ้านฉาง

ไปพบกับนายจักริดแต่งตั้งหรือว่าปอนอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมสายทานสะพานบุญ
หรือเรียกกันติดปากว่าโครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศ
คือเป็นการช่วยเหลือศพไร้ญาตินั่นเอง
แต่ว่าบางทีเนี่ยศพที่เขามีญาติก็ตามแต่ญาติเนี่ยเขาไม่มีกำลังทรัพย์
ที่เขาจะให้ไหว้วานให้คนมาส่งศพมายังที่บ้านเกิดของภูมิลำเนา
อันนี้ก็เป็นปัญหาจริงนะคุณผู้ชมนะ
คือบางคนเขาไม่ได้มีเงินเยอะแต่ด้วย ความที่ญาติ เสียชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัด อืมใช่
อยากจะให้ส่งกลับมาที่ภูมิลำเนามันเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะครับ
โครงการนี้เป็นการสนับสนุนในเรื่องนั้นในการขนย้ายศพฟรีนั่นเองครับ
นายจักริดเนี่ยเล่าให้ฟังว่า เดิมทีเนี่ยเขาทำงานเป็นอาสาสมัครมูลนิธิ
ด้วยการวิ่งส่งศพในพื้นที่จังหวัดระยองซึ่งก็มีคนต่างถิ่นมาอาศัยทำงานอยู่ที่นี่จำนวนมาก
หากประสบอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตทางญาติเนี่ยก็ต้องจัดหารถที่จะส่งผู้เสียชีวิตกับภูมิลำเนา
อย่างที่ผมบอกแหละคือบางคนนะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนนี้

แล้วตัวพี่เองพี่เอาเข้าไปน้องเนี่ยแหละน้องแล้วกันน้องจักริดเพราะอายุยี่สิบสามปีเอง
เขาบอกว่าตัวเขาเองมองว่าเฮ้ยแบบนี้นะมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะ
มันเหมือนเป็นการซ้ำเติมความทุกข์ของครอบครัวผู้เสียชีวิต

ก็เลยจัดให้มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
ล่าสุดได้ไปจดทะเบียนเป็นสมาคมที่ใช้ชื่อว่าใจถึงพึ่งได้คนไทยไม่ทิ้งกัน
แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ส่งมาเนี่ยนะครับส่งฟรีมาหนึ่งปีเนี่ยส่งศพไปแล้วเท่าไหร่รู้ไหม

อันนี้น่าชื่นชมอยากขอปรบมือให้จริงนะครับ
เขาบอกว่าใช้รถคันเดียวเนี่ยตอนนั้นนะแล้วตอนนี้พัฒนาแล้วมีสี่คัน
จากที่มีคันเดียวจนมาเป็นรถสี่คันสุดยอด
แล้วที่น่ายินดีไปกว่านั้นมีสมาชิกที่มีจิตใจกุศลหลายคนและทุกคนเนี่ยมาช่วยกัน ค่ะ
ไม่รับค่าแรงเลยนะ มีแต่ตั้งใจจะทำบุญจะทำความดีให้กับ ญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะ

จากนี้ครับยังมีโครงการช่วยเหลือผู้เร่ร่อนด้วยการนำผ้าห่มไปแจกฟรีด้วยนะ
ตามสวนสาธารณะแล้วก็ป้ายรถประจำทางต่างในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วก็ท้องสนามหลวงอีกด้วย
ผมว่าใครที่อยากจะส่งเสริม อยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการนี้นะครับ
สามารถทำได้นะ โทรไปสอบถามรายละเอียดกันดีกว่าผมไม่อยากไปบอกว่าบัญชีอะไรพวกนี้นะ ค่ะ
ไปถามรายละเอียดเขาโดยตรงเลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์คุณจดเอาไว้นะ
ถ้าอยากจะทำบุญ ศูนย์ สาม สาม หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า ย้ำอีกที ศูนย์ สาม สาม หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า เบอร์นี้ เบอร์เดียว ค่ะ ค่ะ
หรือจะเข้าไปดูข้อมูลกันก่อนใน เฟซบุ๊ก นะครับพิมพ์ไปคำว่าโครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศไทย
โอ้โหเข้าไปดูได้นะคุณผู้ชมหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ
หรือว่าใครอยากจะร่วมบุญในครั้งนี้ก็ทำได้เหมือนกันเนาะ